คุณผู้ชมครับมาตรวจสอบทางภาคเหนือกันบ้างครับ
พิศนุโลกผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก

เตรียมรับมือมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นจุดรวมแม่น้ำยมแม่น้ำน่าน
ตอนนี้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ในอำเภอชุมแสงแล้วครับ
ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับน้ำท่วมขยายวงกว้างเพิ่มขึ้น
หลังน้ำในแม่น้ำยมและก็แม่น้ำน่านมีปริมาณมาก
แล้วก็ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำ
โดยเฉพาะที่บ้านปากคลองหมู่ที่ ห้า ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงนะครับ
ซึ่งเป็นจุดรวมระหว่างแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน

ทำให้ตอนนี้ประชาชนต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อความปลอดภัย
ชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำในแม่น้ำยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จึงยังไม่ไว้วางใจกับสถานการณ์น้ำของแม่น้ำทั้งสองสาย
แล้วก็ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดครับ
ส่วนที่สุโขทัยนะครับสถานการณ์น้ำท่วมนี้เริ่มคลี่คลายแล้ว
โดยปริมาณน้ำบริเวณประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์หมู่เก้า
ตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกอยู่ที่ แปด เมตร ห้าสิบหก เซนติเมตร
ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุดแรกที่รองรับน้ำก่อนที่จะไหลผ่านตัวอำเภอสวรรคโลก
ศรีสำโรงและก็เมืองสุโขทัย
แล้วก็ไหลไปยังอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
จะส่งผลให้ในพื้นที่อำเภอบางประกรรมปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
ทั้งนี้ทางจังหวัดยังคงเฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อไปนะครับ
ไปตรวจสอบที่พิสุนโลกนะครับนายสุภาชัยเอี่ยมสุวรรณ
ผู้ว่าพิศนุโลกเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประเมินสถานการณ์น้ำ
แล้วก็เตรียมรับมือมวลน้ำเหนือที่กำลังจะไหลมาจากจังหวัดสุโขทัย
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่าขณะนี้ฝนในพื้นที่ต้นน้ำ
และพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกได้หยุดตกแล้ว
ส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำต่างๆที่ไหลผ่านจังหวัดพิษณุโลกลดลงเช่นกันครับ
แต่ได้เตรียมการเฝ้าระวังน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดสุโขทัยและก็อำเภอพิชัยจังหวัดอุตราดิษฐ์
ซึ่งอาจส่งผลกระทบในพื้นที่อำเภอพรมพิรามอำเภอเมืองและก็อำเภอบางรกรรม
ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่ตำบลเนินกลุ่มอำเภอบางกระทุ่ม
พบว่ามีพนังดินแตกระยะทางยาว ห้า เมตรนะครับ
ทำให้น้ำเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและก็บ้านเรือนของประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ
ส่วนที่เพชรบูรณ์นะคะ จากสถานการณ์น้ำท่วมทำให้ไก่ตายไป แปดพัน ตัวค่ะ
ไก่แปดพันตัวตายที่จุดที่เป็นฟาร์มนะคะชื่อว่าฟาร์มประมวลฟาร์ม
พื้นที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
สาเหตุก็เกิดจากมวลน้ำไหลทะลักเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้ไม่สามารถป้องกันน้ำท่วมได้นะคะ
นายประมวลมาสารเจ้าของเนี่ยบอกว่านั่งดูไก่ตายเนี่ยถูกน้ำท่วมทั้งฟาร์ม แปดพัน ตัว
มูลค่าความเสียหาย สี่แสนบาทค่ะ
โดยไก่ทั้งหมดได้นำไปแจกจ่ายชาวบ้านต่อไปนะคะ
ก่อนที่จะไปแจ้งให้ทางอำเภอได้รับทราบและเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบ
ด้านเจ้าของค่ะวอนภาครัฐให้เข้ามาช่วยเหลือ
เพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้ทำให้เสียหายหนักแทบจะหมดตัวเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมก
เร่งวางกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างเร่งด่วนแล้วครับ
โดยนายวีรวุฒิปุตระเสนิสารนีนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง
พร้อมด้วยนายภัยบูลสุภบุญในอำเภอป่าโมก
ทหารตำรวจสพป่าโมกแล้วก็เจ้าหน้าที่อบตโผงเพง
ลงพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำหมู่ที่หนึ่งตำบลโผงเพง
ซึ่งพบว่าน้ำในคลองโผงเพงสาขาแม่น้ำเจ้าพระยา
ตอนนี้กำลังเอ่อล้นไหลท่วมเข้าบ้านเรือนประชาชนนะครับ
นอกเขตคันกั้นน้ำซึ่งน้ำที่ท่วมบ้านเนี่ย

โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับบอกว่าสถานการณ์น้ำเจ้าพระยา
เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชายนาฏ
ระบายเพื่อรับสถานการณ์น้ำเหนือ
ส่งผลกระทบให้ชาวบ้านที่อยู่ริมคลองโผงเพง
สาขาแม่น้ำเจ้าพระยาที่กำลังเอ่อล้นไหลเข้าท่วมพื้นใต้ถุนบ้าน

แต่ด้วยสภาพที่เป็นบ้านไม้ยกใต้ถุนสูงแบบโบราณ

ประชาชนก็ยังสามารถที่จะเตรียมพร้อมขนของขึ้นที่สูงได้
แล้วก็เตรียมป้องกันโดยวางกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้า

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมสร้างสะพานในการเดินเข้าออกบ้าน
พร้อมนำเรือแจกจ่ายในการเดินทางนะครับ
แล้วก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง
ในการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะครับ
เรื่องของมวลน้ำเหนือเจาะเข้าภาคกลาง
ทางด้านผู้มนวยการสำนักงานชมประธานที่ สิบสอง ก็เปิดเผย
บอกว่าสถานการณ์น้ำในรุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงปกติ
เขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำคงที่อยู่ที่อัตรา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แล้วก็ปริมาณน้ำเหนือเขื่อนอยู่ที่ สิบห้า เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร

ดังนั้นยังมีความพร้อมที่จะรองรับน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้นะครับ